ก็ขายดิบขายดีหรือว่าช่วงนี้ขายไม่ค่อยดี

คือการขายผ่านทางออนไลน์
หลายคนเขาทำกันแล้วประสบความสำเร็จ
อย่างเช่นที่นี่ฮะกำแพงเพชร
ร้านนี้ครับชื่อว่าร้านครัวใบตอง

แต่ว่าคุณพี่คนนี้เขาเปิดน้องใบตอง

เขาอาจจะชื่ออาจจะชื่นชอบน้องใบตองก็ได้ ไม่แน่ โอ้โฮ
กันเอ้าขายอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งหมู่ที่
ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
คนนี้ก็คือนางธนัทยาจูเปรมปรีเจ้าของร้าน

เมนูเด็ดก็คือผัดไทยกุ้งสด

แล้วก็ใส่ใบกุช่ายแล้วก็มีมะนาวเพิ่มรสชาติความเปรี้ยว
กินแล้วโอ้โหรสถึงรสถึงชาติ
กากหมูด้วย มีมี

ขนมเบื้องยวนแบบสูตรโบราณ

เน้นคือสดใหม่ไม่มีเอาของเหลือมาแน่นอน
แล้วรสชาติของขนมเบื้องยวนเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าข้างในไส้มันกลมกล่อมจริง
ไข่นิ่มหอมโดนใจเข้ากันดีกันดีกับ

ใครไม่เคยทานขนมเบื้องโบราณอันนี้ไม่

ลองทานดูคุณจะรู้ว่ารสชาติมันดีจริงลองทานกันนะฮะ
แล้วถ้าใครอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรไม่ต้องไปถึงที่ร้าน
เขามีไปส่งถึงที่ เลิศ
ใช่แล้วล่ะครับจะสีเขียวสีชมพูก็ไปรับหมดแล้วฮะ

แล้วถ้าโทรไปนะก็สั่งกันได้นะ

คืออยากจะบอกแบบนี้จริงว่าธุรกิจออนไลน์เดี๋ยวนี้มันขยายใหญ่โต
ใช่ แล้วก็ในวงการเนี่ยเขาจะรู้กันว่าโอ้โหตอนนี้นะครับ
มีวงเงินหมุนเวียนอยู่ใน ธุรกิจออนไลน์เนี่ย
อุตสาหกรรมออนไลน์เยอะมากเป็นพันล้านนะ
มันสะดวกไงคะแล้วถ้าคุณนักทำธุรกิจ
แล้วไปอยู่ในวงการอยู่ในวงกลมตรงนั้น

คุณอยากลองไหมอยากลองแต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลา